สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อกรมป่าไม้ยื่นฟ้องสสปารีณาไกรคุปแล้ว
คนที่ติดตามเรื่องนี้คนที่รักความเป็นธรรมคนที่หวงแหนผืนป่า
เขาก็โล่งใจไปเปราะหนึ่งแล้วว่าอย่างน้อยมีการดำเนินคดี
ทบทวนอีกทีนะครับข้อหาที่เจอเนี่ยสี่คดี
ผิดพรบป่าไม้สองผิดพรบป่าสงวนสามผิดประมวลกฎหมายที่ดิน
ผิดพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ถามว่าโทษของสี่คดีนี้ จะไปถึงไหน
มีคำตอบจากอธิบดีกรมป่าไม้ว่า ขึ้นอยู่กับศาล
แต่เฉพาะ ผิดพรบป่าสงวนแห่งชาติคดีเดียวเนี่ย
โทษจำคุกได้ถึงยี่สิบปีแล้ว
ฉะนั้นเรื่องราวเดินทางมาถึงจุดนี้
สังคมของคนรักป่าสังคมของคนรักความยุติธรรม
ถามว่าเขาเขาคิดยังไงเขามีอะไรค้างอยู่ในใจไหม
โดยเฉพาะ การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ผ่านมา
อย่าลืมนะครับว่า เรื่องนี้ที่มันแดงเป็นโด่งดังขึ้นมาได้
เพราะคุณปารีนาไปร้องเรื่องที่ดินคุณสมพร แม่ของคุณธนาธร
แล้วคุณเรืองไกรไปร้องเรื่องที่ดินปารีนาแล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมา
มีคนถามว่า นี่ถ้าไม่มีการไปร้องเรียน
การถือครองที่ดินแบบนี้ จะถือครองอยู่อีกกี่ปีกี่ชาติก็ไม่รู้
แล้วยังมีที่ดินที่ลักษณะเดียวกันแบบนี้ถือครองโดยเถ้าแก่โดยนายทุนโดยผู้มีอิทธิพลเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ฉะนั้น เรื่องคดีนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องที่ควรจะถอดบทเรียนนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง
ผมจะคุยเรื่องนี้กับอดีตอธิบดีกรมป่าไม้ ที่มาเป็นหัวหน้าพรรครักผืนป่า
คนที่ว่าเวลาเราจะพูดถึง เรื่องของการรักป่าทวงคืนผืนป่าต้องคนนี้ดำรงพิเดช
อยู่ในสายกับผมแล้วครับสวัสดีครับท่านหัวหน้าพรรคครับ

ครับเอาเรื่องคดีก่อนตามรูปการรูปคดีเนี่ยจากนี้ไปพนักงานสอบสวนจะเดินหน้ายังไง
ไหนที่สงสัย ก็เรียกผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหามาสอบเพิ่มเติม
แต่ถ้าไม่สงสัยก็ส่งสั่งฟ้องอายการ เป็นสเต็ป
อายการก็ดูตรวจสอบแล้วไม่สงสัยอะไรก็ส่งฟ้องศาลผมว่าไม่ช้าหรอก เพราะ คดีไม่ช้าใช่ไหม
เพราะคดีอย่างนี้มันตายตัวมันเป็นเอกสารชัดเจนว่าใครเป็น
ปีเนี่ยไม่น่าใช่แล้ว ไม่มี โดนละเว้นเลยจะใครพนักงานสอบสวนก็โดนละเว้นไม่ต้องไปอะไรแล้ว
ไม่ใช่ไปจับพื้นที่นี้ไม่มีผู้ต้องหาอย่างนี้ต้องไปตามหาผู้ต้องหาที่ไหนก็ไม่รู้

สารประกอบอะไรอะไรยังไง ไม่ต้องแล้ว
ฉะนั้นคุณดำรงมองว่าไม่น่าจะนานส่งฟ้องศาลได้
ไม่นานหรอกครับไม่นานหรอก ไม่นาน
คุณทวีไกรคุปออกมาบอกสังคมว่า เอ๋ปรินาเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก
เพิ่งมาโอนกันตอนปีสามห้าการได้มาที่ดินเนี่ย
ไม่น่าจะมีความผิด เพราะว่ามาถือครองทีหลัง

คือกฎหมายเนี่ยมันเป็นกฎหมายไอ้จะพูดจะพูดยังไงก็พูดได้
มาตราห้าสี่ห้าห้าพบสองสี่แปดสี่เนี่ยเขาบอกเลย
ผู้ใดครอบครองมาตราห้าลายสุดท้าย
รายสุดท้าย คุณจะครอบครองมาตั้งแต่อ่ากรุงศรีอยุธยาสมัยไหนก็ไม่รู้อะ
แต่รายสุดท้ายใครครอบครองให้ถือเป็นผู้บุกลุก
ฉะนั้น จะ แค่นั้นแหละ
จะไม่ใช่ปรินาบุกลุก
ทวีเป็นคนไปซื้อที่ดินเข้ามาข้ออ้างของคุณทวีบอกว่าที่แถวนั้นก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
มีชาวบ้านบุกลุกที่อำเภอก็อยู่ในเขตสปกเขาก็ซื้อมาจากชาวบ้าน
เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นที่ดินบุกรุกอ้าวฟังขึ้นไหมล่ะ
มันไม่ขึ้นหรอกชาวบ้านเขามีมติสามสิบ
ชาวบ้านที่ยากจน เขามีมติสามสิบนสี่หนึ่งพิสูจน์ติด แล้วก็มีพรบผ่อนผันการจับกุม
กระทั่งคอสชห้าเจ็ดก็ผ่อนผันผ่อนผันการจับกลุ่มราษฎรที่ยากจน
ษฎรที่ยากจน อ่ายากจน ต้องเน้น ยากจน ทีนี้คุณทวีไปยากจนตรงไหนถึงได้มาเนี่ยอันนี้จะโดนด้วยไหม อ่า
อย่าเพิ่งไปนั่นเลยเพราะคนครอบครองในพบห้ามันชื่อของคุณปรินา
ฉะนั้นเอาคน ครอบ ครองราย สุดท้าย ยังไม่ มีชื่อคุณครอบครอง
เพราะในนั้นไม่มีเอกสารคุณทวีครอบครองในพด.
บห้าเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกล่าวโทษเขา
ถึงแม้ว่าคุณทวีจะบอกว่าเขาเป็นคนไปซื้อซื้อมาแล้วมาโอนให้ปารีนา
เมื่อคืนยังบอกด้วยซ้ำว่าเอ๊ะโอนกันตอนไหนผมก็ยังไม่รู้เรื่อง

มันไม่เกี่ยวในแง่คดีเขาไม่เกี่ยวอะไรหรอก ไม่เกี่ยวใช่ไหม

รายสุดท้ายแต่ซื้อมาเปลี่ยนมือสิบเจ้าของเจ้าของรายสุดท้ายคือใครอะ

ฉะนั้นถึงแม้ว่าปารีณา จะไม่รู้เรื่องกับการบุกลุก
ไม่รู้เรื่องการยึดอยู่อยู่ขึ้นมาพ่อมาโอนให้
ก็มีความผิดถือว่าครอบครองรายสุดท้าย

ห้าห้า กฎหมายเนี่ยคนไม่ไม่รู้ก็หรอก

ใครมันจะไปรู้ล่ะแต่ระเบียบรัฐมนูลต้องรู้จัก
ทุกคนต้องเข้าใจต้องรู้กฎหมายทุกคน
ทีนี้ฟังดูเหมือนกับว่าแถวนั้นเนี่ย
ยังมีที่ดินที่ลักษณะบุกรุกถือครองอย่างนี้กัน
ไม่เฉพาะของคุณปรินาด้วยใช่ไหม

ก็ถามว่าทำไมมีพระจิตกาปีห้าสี่แล้ว
แสดงมันจัดไม่ได้เพราะมันติดกลุ่มทุนนี่ไงเล่า กลุ่มทุนไปขวางอยู่งี้นะปฏิรูปมันก็ไม่กล้าทำไงเล่า ถ้าชาวบ้านชาวช่องแบบนี้มันจบไปนานแล้วชาว บ้านที่ไหน อ๋อ ฮะ อืม
จะกล้าพูดว่าที่ตรงนี้เป็นของใครของใครเขาก็กลัวโดนยิงหัว ครับ
ทีนี้ อย่างที่ผมเกริ่นไป เรื่องนี้มันเฉาโชขึ้นมาเพราะเรืองไกรไปร้อง แล้วมีการตรวจสอบ
คำถามก็คือว่านี่ถ้าไม่มีคนไปร้อง แล้ว แล้วอยู่เฉยๆกันไปอย่างนี้
แปลว่าปารีณา จะครอบครองไปอีกกี่สิบกี่ร้อยปีก็ก็ไม่มีใครทำอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ
ก็ไปเรื่อยๆเพราะเผลอเป็นโฉนดทองคำไป
ไปเรื่อยๆนะผมถามวันนี้คุณปรินาเนี่ยนะคุณเช่าป่าจบไปแล้วพันเจ็ดร้อยไร่เนี่ย
คุณไปทำเรื่องเช่าป่าป่าเสื่อมโทรมก่อนที่จะมีปฏิรูปเนี่ยคุณยังเช่าได้อยู่
คุณนุ้ยไม่เช่าล่ะ ทำไมไม่เช่าล่ะไล่มันกี่ตังค์ไล่สิบบาทเองมั้งทำไมไม่ เช่าถ้าจบล่ะ อืมอืม ฮะ
แต่เช่าแล้วเนี่ยมันไม่ได้กรรมสิทธิ์
อืม ถามว่า เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยการปล่อยปละละเลย มาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
วันนี้ถ้ามีคนไปร้องเรียนเนี่ยได้ไหม
ครั้งที่หนึ่งจับสี่ที่หกไร่เนี่ยถูกแล้วป่าไม้ดำเนินการเมื่อวาน
ครั้งที่สองเนี่ยป่าไม้จะต้องจับหกร้อยหกสิบสามไร่อีกรอบนึง
ไอ้หกร้อยกว่าไร่นี่ที่ตำรวจระหว่างกรมป่าไม้ปฏิรูปวันนี้ถือยังเป็นป่า

ต่อ ถ้าคุณปรินาเอาพตบห้ามาชี้เขาก็ดำเนินคดีเป็นรายแปลง ฮะ
แต่ถ้าเรียกแล้วไม่มาชี้กรมป่าไม้ก็จับเป็นแปลงใหญ่หกร้อยหกสิบสามไร่
จุดที่สาม หนึ่งพันไร่หายไปไหนแสดงหนึ่งพันไร่เนี่ยไม่อยู่ในพื้นที่ไร่
เล้าเป็ดเล้าไก่แล้วเพราะวัดได้แค่หกร้อยกว่าไร่
แสดงให้พันไร่เนี่ยอยู่รอบใช่ไหม
อันนี้เขาบอกว่าปารีณาเนี่ยแจ้งซ้ำแจ้งซ้อนกับปปชจากหกร้อยกลายเป็นพันกว่า
แต่คุณดำรงพิเดชกำลังจะบอกว่า อีกพันกว่าไร่เนี่ยมีจริง

ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนอยู่สภาพยังไง
แต่ถ้าเขามาชี้ไอ้พันไล่ก็จะโดนอีก
ถ้าไปทับป่าไม้นะนอกจากไปทับที่อื่น
ไม่เกี่ยวป่าไม้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
และประเด็นที่สี่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่จะต้องถูกดำเนินคดี
ตั้งแต่ปีสี่เก้าห้าสามเนี่ยใครเป็นหน่วยป้องกันที่นั่น
หน่วยป้องกันรักษาป่าเนี่ยที่พื้นที่คุณปรินาครอบครองแล้วเป็ดแล้วไก่เนี่ย
คุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
หลังจากปีห้าสี่มีพระราชกิติกาแล้วปฏิรูปที่ดินแต่ยังไม่ทำ
ปฏิรูปที่ดินก็ต้องมาสำรวจ สภาพเป็นยังไง
ปฏิรูปที่ดินเนี่ยทำไมไม่แจ้งขับไล่บุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติเข้าไปเล้าเป็ดเล้าไก่เนี่ย
เป็นเรื่องของเลขาปฏิรูปที่ดินต้องไปสอบและดำเนินคดีกับลุงน้องท่านเอง
แม้ว่าจะเกษียณไปแล้วแต่สมัยไหนสมัยไหนใช่ไหมก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ไงเพิ่งพบกระทำผิดเพิ่งทราบไงล่ะ อ่า อืม
ประเด็นสุดท้ายเนี่ยไอ้หน่วยงานทั้งหลายเอกชนเช่นไฟฟ้าเนี่ย
คุณเดินเข้าไปในป่าสงวนคุณขออนุญาตใคร
มันเต็มไปหมดเรื่องนี้จะเอากันจะเอาความผิดนะ
จะตามมาเป็นหางว่าวใช่ไหม
เป็นหางว่าวแล้วจะต้องทำด้วยเพราะไม่งั้นภาคเอกชนเขาฟ้องละเว้นไง
วีระสมความคิดคุณอธิยะเขาก็เตรียมจ้องอยู่แล้ว

ทีนี้เรื่องนี้มันจะส่งผลไปถึงนายทุนที่บุกรุกที่คุณดำรงพิเดชบอกไปดูสิ
ภาคเหนือภาคอีสานไล่ข้าวโพดสุดลูกหูลูกตาเนี่ย
อันนี้จะโยงไปถึงการตรวจสอบตรงนั้นได้ด้วยไหม
ก็ขึ้นอยู่ปฏิรูปไง ปฏิรูปเขาจะสำรวจยังไง
ก็ผมบอกแล้วเขาไปชี้แจงในการกรรมาธิการบอกประมาณล้านกว่าไร่
สงสัยใครเขาว่าสงสัยบอกไม่ได้สงสัยยังไง

วันนี้ปฏิรูปที่ดินประมาณสามสิบห้าล้านไร่
มีเอกสารสิทธิ์ของราชการตั้งแต่ร้อยไร่
ขึ้นไป ให้แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดภายในเก้าสิบวันถ้าท่านไม่แจ้งตรวจพบท่านจะต้องโดนกฎหมายยึดทรัพย์แบบยาเสพติด
ยึดทั้งหมดเลยทรัพย์สินของคุณที่มี
คราว นี้จะได้ จะได้โอกาสสังคายนากันจริงๆจังๆ ได้ไหม อาจ จะได้คืน ใช่
ใช่ก็นี่ไงนี่จะสังฆนาเนี่ยใช้กฎหมายแรงยาแรงนี่เรายึดทรัพย์นี่เรา ไม่งั้นไม่มีทางอย่างอื่นไม่มีทางแล้วไม่กลัว เออเออ ฮ่าฮ่าเอา
ละเอาละเดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนเห็นว่าค่ำนี้
คุณดำรงพิเดชจะมาคุยกับคุณจอมขวัญอีกรอบนึงนะ
ใครติดตามเรื่องนี้ไปไปฟังเอาตอนหัวค่ำอีกทีหนึ่ง ได้ครับขอบคุณนะคุณดำรง
ครับ ขอบคุณฮะคุณดำรงพิเดชครับ ครับขอบคุณครับ
ต้องไปตรวจสอบที่ดินพันกว่าไร่ ที่แจ้งไว้ตั้งแต่บอกตั้งแต่ทีแรกว่ามี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่กระบวนการ ฟ้องร้องเนี่ยหกร้อยกว่าไร่แล้วที่เหลือพันกว่าไร่อยู่ไหน
จะบอกว่าแจ้งซ้ำแจ้งซ้อนกับปปช ไม่น่าจะใช่แล้ว
นี่คือเรื่องที่ติดตามกันต่อเนื่องเรื่องของปารีณาและทวีไกรคุปครับ

ตามกันต่อแล้วครับหนังม้วนยาวยังไม่จบง่ายใช่ไหมอาจารย์

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับข่าวเที่ยงไทยรัฐด้วยนะครับ